ทีนี้จากเรื่องครูกับนักเรียนแล้วมาดูเรื่องนักเรียนกับนักเรียนหน่อย
คราวนี้เป็นรุ่นพี่มสามที่จังหวัดลำปาง
มารุมทำร้ายรุมยำบังคับรุ่นน้องมสองให้กราบเท้า

แล้วก็มีคลิปออกมาอีกเป็นคลิปตัวที่สองที่รุ่นพี่
กลุ่มเดิมนะรุมทำร้ายน้องหน้าห้องน้ำ

คือกำลังจะบอกว่าวันนี้ค่ะมีคลิปล่าสุดออกมาอีกแล้ว

คลิปนี้เนี่ยช่วงสองสามวันที่ผ่านมาโลกออนไลน์เขาก็แชร์คลิปกัน
เป็นคลิปกราบเท้ากลางห้องเรียนคลิปนี้เลยคุณผู้ชม
กลุ่มเด็กรุ่นพี่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แล้วรุ่นพี่มีประมาณสัก แปดถึงสิบสอง คน

แล้วดูสิคะรุ่นน้องที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง
โดนรุมอยู่เป็นรุ่นน้องชั้นม๒

ให้น้องมสองคุกเข่ากราบเท้าขอโทษ
แล้วตอนที่คุกเข่าน้องกราบเท้าขอโทษเนี่ยนะ
รุ่นพี่เนี่ยก็ทั้งใช้เท้าถีบทั้งต่อยทั้งเตะรุ่นน้อง
จนน้องคือพยายามแบบลงไปกับพื้นแล้วก็กราบ
เหมือนกับเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเองโดนรุมทำร้ายไปมากกว่านี้

ต้องเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมมองหน้า
มันไส้มันไส้ที่รุ่นน้องไปมองหน้าแค่นั้นค่ะมีอีกคลิปหนึ่ง
คลิปที่สองถูกปล่อยมานี่เมื่อวาน
เป็นคลิปที่ถูกวิภาควิจารณ์กันเหมือนเดิม
เผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้เพราะว่ามีนักเรียนชาย สี่ห้า คน

รุมทำร้ายนักเรียนรุ่นน้องจนบาดเจ็บ
ใบหน้าปูดบวมฟกช้ำนอนฟุบกับพื้นคือแบบกระหน่ำไม่ยั้งเลยอะฮะ
แล้วก็มีนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าไปห้ามแล้ว
แล้วก็พยุงตัวนักเรียนที่ถูกทำร้ายลุกขึ้นมาพร้อมกับถ่ายคลิปไป
หัวเราะไปคือเหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นเหตุการณ์ปกติเหรอ

ที่สำคัญนะคุณทั้งสองคลิปเลยนะ
เมื่อกี้เกิดในห้องเรียนนี่ก็เกิดหน้าห้องน้ำหลังโรงเรียนนะ
ถูกต้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าห้องน้ำ
อย่างที่บอกหลังโรงเรียนที่ลำปางวันที่สิบสี่มกราคม
นอกจากนี้ยังมีเด็กอีกหนึ่งคนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า
ตัวเองเนี่ยนะถูกกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มนี้
ซึ่งกำลังเป็นข่าวทำร้ายร่างกายในห้องเรียน
เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาเช่นกัน
สาเหตุสาเหตุมาจากขณะที่กำลังจะออกจากห้องเรียนเนี่ย
เผลอไปมองหน้ากลุ่มรุ่นพี่กลุ่มนี้ทำให้รุ่นพี่ไม่พอใจ
พอไม่พอใจก็เลยลากตัวไปชกต่อยจนบาดเจ็บ

หน้าห้องน้ำอันนี้คือโดนวันที่สี่มกราปีนี้ถูกไหม
ส่วนในห้องเรียนที่บังคับให้กราบเท้าเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว

ทีนี้ค่ะพอผู้ปกครองของเด็กทั้งสองรายเนี่ย

รับไม่ได้ว่าทำไมลูกหลานฉันถึงต้องโดนขนาดนี้

มันไม่ได้มีอยู่แค่สองคลิปที่ปล่อยมาในโลกโซเชียล

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ให้ตำรวจเชิญตัวกลุ่มนักเรียนชายรุ่นพี่ม๓

มาสอบสวนแล้วก็มาดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะ
คาดการณ์ไว้ว่ามีหกคลิป

นี่คือล่าสุดของล่าสุด
เพราะเพิ่งปล่อยมาวันนี้เลยนะคะ

คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นในห้องเรียนเลยนะคะ

แล้วดูสิรุ่นพี่เขาปิดประตูห้องเรียน

แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบถามเด็กที่ถูกทำร้ายในคลิปนะ
เด็กเนี่ยบอกว่ารุ่นพี่ที่ทำร้าย
เป็นรุ่นพี่กลุ่มเดียวกันกับคนในคลิป

ใช่ แล้วเด็กที่ถูกทำร้ายก็บอกว่า อืม
ที่ผมโดนเนี่ยเป็นเพราะว่ารุ่นพี่ไม่ชอบหน้าผม
แค่นี้เองเหรอ?
ใช่อยากให้ฟังจากปากของเด็กที่โดนรุมอะค่ะ
แล้วก็มาใส่เขาเลย ครับ แล้ว กี่คนลุง หลายครับ

ชื่ออย่างนั้นจำได้หรอชื่อบ้าน ชื่อเล่น ชื่อเล่นซิโก้นะ
ซิโก้อยู่ชั้นมสาม หลายคนมันบ่ใช่แค่คนเดียวครับ

คือจากเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะ
เรามีข้อมูลจากน้องคลิปแรก

คุณยายของน้องเขาก็บอกนะว่ายายก็เพิ่งเห็นคลิปเหมือนกัน
แล้วพยายามถามหลานหลานบอกว่าไม่กล้าที่จะบอกใคร
เพราะว่าครูไม่ให้บอกคนที่บ้าน
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับกรณีแบบนี้แต่ว่าที่สำคัญ
มีคุณปู่ของน้องที่เขาอยู่ในคลิป
ที่เป็นรุ่นพี่ที่ไปรุมทำร้ายเนี่ยนะ
มีปู่เขาบอกเขาบอกว่าเขาเสียใจที่หลานทำแบบนี้
ปู่ก็ยอมรับด้วยว่าไม่ค่อยจะมีเวลา
ที่จะไปอบรมสั่งสอนหลานเพราะว่าก็ต้องหาเช้ากินค่ำ
ปกติหลานอยู่ที่บ้านก็เป็นคนดีนะ

แล้วปู่บอกว่าเวลาเห็นคลิปเนี่ยว่าหลานทำผิด

ไม่รู้ว่าจะไปกู้ยืมเงินจากใคร
ถ้าไปกู้ยืมเงินมาได้ก็จะรับผิดชอบ
แต่ถ้าหาเงินไม่ได้ปู่บอกเลยนะ

ถ้านับดูเนี่ยเผยแพร่มาในโลกออนไลน์เนี่ยสามคลิปแล้วนะ

แต่เห็นเขาบอกกันว่ามีทั้งหมดหกคลิป
แล้วชาวโซเชียลมีเดียค่ะก็วิพากษ์วิจารณ์
ตำหนิไปถึงผู้บริหารของโรงเรียน

ว่าเอ๊ะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงตั้งหลายครั้ง
แล้วทำไมถึงไม่ดำเนินการกับรุ่นพี่
เดี๋ยวความคืบหน้าคุณผู้ชมรอติดตามค่ะ
ในทั้งช่วงข่าวเย็นแล้วก็ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
เพราะว่าช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสพเกาะคา
เขาจะเชิญนักเรียนทั้งสามคนที่อยู่ในคลิป

นี่ไงคุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์หน้าจอมา
บอกว่าอ้าวแล้วคุณครูไปอยู่ที่ไหน
ทำไมถึงไม่มาจัดการอะไร

รวมถึงส่งมาว่านักเรียนที่รุมรุ่นน้อง

แต่อย่างข้อมูลที่คุณยายเขาบอกบอกว่าเด็ก
คนที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าคุณครูไม่ให้ไปบอกใคร

ว่าเรื่องนี้สรุปยังไงกันแน่คุณครูรู้

อาจจะมีคนโดนรุมทำร้ายมากกว่านี้